คุณผู้ชมอยากจะส่งข้อความอะไรมาให้กำลังใจพวกเราก็ได้
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ต้องส่งให้กับสื่อมวลชนของไทยทั้งประเทศนะครับ
และเมื่อวานนี้ครับทางด้านของสมาคมนักข่าวนักหนัง
แห่งประเทศไทยมีการประชุมสามัญประจำปี แล้วก็ประชุมกรรมการพร้อมทั้งมีการเลือกนายกสมาคมคนใหม่ ที่ประชุมมีมติเลือกนายปราเมศเหล็กเพชรนะครับเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นนายกสมาคมคนใหม่ด้วยนะครับ
นายประเมฆเหล็กเพชรผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กล่าวภายหลังได้รับเลือกจากที่ประชุม
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ
ให้เป็นนายกสมาคมนักข่าวคนใหม่นะครับ
โดยยืนยันให้ความมั่นใจว่าจะนำพาสมาคมนักข่าวนั้น
ต่อสู้กับกฎหมายที่หมายไปถึงจะควบคุมสื่ออย่างถึงที่สุด
บอกให้เห็นภาพในการต่อสู้ด้านสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน

เพื่อไม่ให้อำนาจรัฐเข้ามาแทรกแสงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนได้
ขณะที่กรรมการชุดใหม่เองก็ยิ่งต้องเดินหน้าในการปกป้องเสรีภาพของสื่อนะครับ
ซึ่งเป็นสิริภาพของประชาชนด้วย
เพื่อสารต่อจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของบรรดานนักข่าวอาวุโสนั่นเองนะครับ
ส่วนทางด้านนายวัญชัยวงศ์มีชัยก็เพิ่งพ้นจากตำแหน่งนายกสมาคมนักข่าวนะคะ
ก็มีการส่งมอบภารกิจให้กับนายปราเมศและกรรมการบริหารชุดใหม่
ให้สืบสารการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนต่อไป
โดยเฉพาะเลยก็คือการร่วมกับองค์กรวิชาชีพสื่อต่างในการต่อสู้
คัดค้านพรบคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีวิชาชีพสื่อ
ที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศกำลังผลักดันออกมานะคะ
ซึ่งเนื้อแท้ก็เป็นกฎหมายที่มุ่งเปิดช่องให้อำนาจรัฐเข้ามาควบคุมสื่อ
ซึ่งจะเป็นภารกิจสำคัญในปีนี้เลยค่ะ ครับ
ส่วนร่างพรบคุ้มครองสิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อขณะนี้
ยังอยู่ในชั้นของการพิจารณาของวิบสปทนะครับ
โดยยังไม่ได้สรุปว่าจะบรรจุเข้าสู่วาระของที่ประชุมใหญ่ในวันใด
เพราะขณะนี้ที่ประชุมได้เร่งพิจารณาในประเด็น ยี่สิบเจ็ด วาระปฏิรูปอย่างเร่งด่วน
และวันนี้โอกาสที่เป็นวันนักข่าวผมขอหยิบยกประโยคนึงของคุณกัมพลวัชรพลแล้วกันนะฮะ ครับ
เป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรือเราเรียกกันว่าป๊ากัมพล
ท่านบอกว่าหนังสือพิมพ์นั้นอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็ควรจะตอบแทนประชาชน
อันนี้เป็นหนึ่งคำที่เรายึดถือแล้วก็ยึดมั่นในการทำงานด้วยนะครับ